ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่อาศัยเพียงความถนัดความรักความสามัคคี
ของคนในครอบครัวแค่ทำให้ได้เพียงสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัว
คุณผู้ชมครับ อาชีพพ่อไม่มีวันเกษียณ
แม้วันนี้จะมีภาระมากมายและยังต้องเป็นที่พึ่งสุดท้ายยามที่ลูกทุกข์ร้อน
แต่พ่อคนนี้ก็ยินดีที่จะแบกรับภาระนั้นไว้ด้วยหัวใจที่ไม่ยอมแพ้
เราไปชมเรื่องราวนี้พร้อมกันครับ
ผมมีภาระหน้าที่ต้องหาเงินมาใส่ในครอบครัว
และแก้ไขปัญหาที่ครอบครัวเป็นอยู่
ถึงปัญหามันจะนักหนาสำไหน
ผมก็ยินดีแบกรับปัญหานี้ด้วยตัวผมเองครับ
ทุกวันนี้ผมเป็นอาชีพชาวประมงหาปลา

ตีห้าออกเรือไปหาปลา
บางวันก็ไปไกลถึงยี่สิบกิโล
หาไปเรื่อยนะครับผู้วางแล้วก็เก็บวางแล้วก็เก็บไปเรื่อย
จนถึงเวลาบ่ายสองโมงก็

พอมาในตอนกลางคืนลงเรือไปกับภรรยาครับผม

ตอนกลางคืนนี่ที่มีปัญหา

ฉันก็มีหน้าที่ปลดปลาปลดไม้
ที่ออกหาปลาทุกวันนี้ก็ว่ายน้ำไม่เป็นค่ะ
พี่โตยเคยบอกว่าไม่ต้องไปหรอก
เดี๋ยวจะไปคนเดียวเดี๋ยวกลัวตกน้ำ

เป็นเพื่อนเขาเขาห้ามก็อยากไปค่ะ
การจะไปหาปลามันลำบากมาก
แต่พวกเราช่วยกันไปหากินด้วยกัน
เคียงข้างกันเราก็มีความสุขค่ะ

ก็มีลูกคนแรกชื่อกีต้านะครับ

ผมก็พยายามจะให้วิชาไอต้ามันทุกอย่างแหละ
ใส่นิ้วก้อยไปก่อนอันนี้เอาเลย

วิชาหากินทุกวันนี้ก็พ่อนี่แหละครับ
ให้เรียนหนังสือนี่แหละครับ เลี้ยงดูไอ้ต้ามาก็

ตอนนี้มามีลูกชายอีกสองคน
เมียก็วันนี้ไปได้ปีกว่าแล้ว

มันหากินไม่ค่อยเก่งครับ
เป็นแล้วก็พ่อก็สบายใจนะ พ่อกับแม่ผมช่วยเกือบทุกอย่างครับบางทีขาดเงินขาดทองอย่างนี้พ่อแม่ก็ช่วย
เหลือยังไงก็ผมรับผิดชอบช่วยหมด
มันอาจจะเป็นภาระแต่ผมก็ยินดีที่จะแบกภาระ
ผมรักปู่จนถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
เพราะว่ากลัวหาเงินมาเลี้ยงผมครับ
แล้วก็จ่ายค่าเทอมให้ผมครับ
ไปเบิดมือก็ได้ซ้ำนี่ละ

รับซื้อจากพ่อตัวเองนี่แหละ
แล้วก็ทำปลาแพ็คปลาเป็นถุงๆให้กับ
สามีเขาเนี่ยขี่รถพ่วงเลขขายไปตาม หมู่บ้าน
แยกก็ได้ปรากฏไส้ปรากฏ
รายได้เริ่มดีขึ้นหนูก็คิดอยากจะขยาย

ก็รับซื้อจากที่อื่นด้วยเป็นต่างอำเภอ
จากที่ขายปีกก็เริ่มเป็นส่ง

แต่ก็ขอค้างเพราะว่าเหมือนกับว่าคุ้นเคยกันแล้ว
แต่พออยู่ไปมันจะเริ่มเป็นแบบ

หมุนเวียนขาดเงินทุนเริ่มลดลง
แล้วก็หนูก็รับซื้อปลาเหมือนเดิมไม่ได้
หนูก็ได้ไปยืมทุนมาทำทุนนะคะ
ก็เลยเป็นหนี้ธนาคารอยู่สองธนาคารนะคะ

หนี้ก้อนนี้มันก็ทำให้ครอบครัววิกฤตนะคะ
ภาระหนี้สินตัวสองธนาคารนี่
มันมาทำให้ผมต้องนอนไม่หลับทุกคืนทุกคืน
มันไปไม่ได้แล้วมันหมดทุกอย่างแล้ว

ก็ผมว่าจะโดดน้ำตาย
พอดีภรรยาผมดึงไว้
โต้ยทำอะไรจะไปโดดน้ำเหรอเป็นอะไร
เรื่องแค่นี้เราก็แก้ไขปัญหาได้

เอาสู้ สู้จะสู้เลยทีนี้

มีทุกข์มีสุขแล้วก็อยู่ด้วยกันมา
เหมือนกับว่ายังดูแลพ่อแม่ไม่ได้
ยังต้องให้แกดิ้นลนไปหาปลามาพยุง
ช่วยแก้ปัญหาเรื่องหนี้สินเนี่ยค่ะ
หนูก็รู้สึกเป็นห่วง
ห่วงมากที่สุดก็คือการดำรงชีวิตของครอบครัวสิบกว่าชีวิต
ทุกวันนี้ก็อยากมีเงินสักก้อนหนึ่ง
พอได้มาซ่อมบ้านให้มันอยู่แล้วก็ปลอดภัยกว่านี้หน่อย

น้ำท่วมทำให้บ้านเรือนผมเนี่ยพัง
ต้องใช้แค่ไม้ไผ่วางแล้วก็กางมุ้งนอนอยู่กับพื้นดิน
ทีนี้ก็เป็นห่วงอยู่ว่าหน้าฝนเนี่ย
พายุฝนมานี่ก็กลัวมันพังอีกรอบ

เพราะว่ามีทั้งคนแก่เป็นอัลไซเมอร์
แล้วก็เด็กอยากได้เงินสักก้อนมาซ่อมแซมให้มัน พออยู่ได้ครับผม
หนูรักตาตุ๋ยมาก
เพราะตาตุ๋ยเป็นคนตลกค่ะ
หนูชอบออกเรือไปหาปลากับตาตุ๋ย

หนูก็ขอร้องตาตุ๋ยว่า

ตาตุ๋ยชอบทำของเล่นให้หนูเล่น

แล้วก็เอามาทำให้หนูเหยียบเล่น
มีสัมพันธ์
พ่อครับ

พ่อครับขออนุญาตนะฮะเดี๋ยวคงต้องพูดคุยถึงเรื่องราวชีวิตและวิกฤตที่มันเกิดขึ้นกับครอบครัวเรา

ถามความรู้สึกหน่อยสิครับหลังจากดูเรื่องราวแล้วพ่อร้องไห้รู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกหนักนะเอาการกับชีวิตการเป็นอยู่ของผมครับผม
บ้านพังภาระหนี้สิน
เห็นใจนะพ่อนะจริงแล้วอยู่กันกี่ชีวิตนะครับในบ้านของเราอะฮะ
อยู่กันทั้งหมด สิบสอง คนครับ

วันนี้มาไม่หมดนะครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าด้วยเนื่องจากสถานการณ์โรคภัยไข้เจ็บโรคติดต่อที่เกิดขึ้นในตอนนี้

พ่อพ่อมีอาชีพหาปลาเหรอครับ
ผมหาปลาอย่างเดียวครับอาชีพชาวประมงครับผม

เรียกได้ว่าอาชีพนี้ก็คืออาชีพหลักของครอบครัวเรา

เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าโตกันมาได้ก็เพราะอาชีพนี้ใช่ไหมครับ

แต่จริงแล้ววันหนึ่งเนี่ยหาปลาได้เยอะไหมพ่อ?
ก็ได้พอประมาณก็ตีเป็นเงินก็เป็นเงินสี่ห้าร้อยครับผม

ทุกวันนี้ไม่ค่อยได้ครับผม

ก็หักค่าน้ำมันค่ากับข้าวก็เหลือร้อยกว่าบาทครับผม
โอ้โหสิบสองคน

ละสองร้อยบาทอยู่กันยังไงเนี่ย
ก็ผมก็เอาปลาส่วนที่เหลือนั่นแหละ

แล้วผมเห็นพ่อบอกว่าไปหาถึงยี่สิบกิโลเลยเหรอฮะ

บางวันไปไกลนะ ไม่ได้เลยก็มีครับผม
นอกจากจะไปไกลแล้วเห็นบอกว่าพ่อขยันมากเลย
ต้องหาทั้งกลางวันกลางคืนเลยเหรอครับ มันมัน

ก็ผมโดนหลายครั้งนะอุปสรรค

วางไข่ยังไม่เสร็จลมมาพายุมา
วิ่งเรือไปไปอยู่ใต้ราวสะพานไปหลบฝน

กลัวหม้อแม่นาคก็มีเต็มไปหมด
หม้อแม่นาคที่เขา เดี๋ยวหม้อแม่นาค
หม้อแม่นาคก็มาคือหม้อแม่นาคคืออะไรพ่อ?
เป็นหม้อที่เขาลอยอังคารนะคะ
ก็เวลามีคนตายเขาจะมาลอยแถวนั้น
เคยเจอเยอะสุดกี่หม้อพ่อ
ศูนย์รวม ศูนย์รวมใจอยู่ที่นั่นนี่เอง

กลัวครับแต่กลัวกลัวฟ้ากลัวฝนมากกว่าครับผม

แล้วทำไมแม่ยังต้องเสี่ยงชีวิตตามพ่อไปหาปลาอย่างนี้ด้วยครับ
เพราะว่าเป็นห่วงแกมากค่ะ

ทั้งสิบชีวิต
รอที่จะกินอยู่เกี่ยวกับผม

แต่เวลาหาปลาได้มาแล้วเนี่ยเอาปลามาก็จะมาส่งต่อให้จิ๊บ
ใช่หนูเป็นหนูรับซื้อกับหมู่บ้านเดียวกันแล้วก็พ่อด้วย

ของหนูจะได้อยู่วันละหกเจ็ดร้อยบาทค่ะ
แต่ว่าบางวันก็ไม่ได้นะคะ
เพราะว่าก็ช่วงแรกเขาก็จ่ายเงินดีอะค่ะ

ด้วยความที่คุ้นเคยเราก็ให้ค้าง
มันก็กลับกลายเป็นว่าหนูไม่มีเงินจะมาซื้อปลาต่อค่ะ

ไม่ได้คืนค่ะ ประมาณอยู่สองหมื่นกว่าบาทค่ะ

ก็เลยครอบครัวก็เลยเป็นหนี้
เป็นหนี้ค่ะคือหนูหนูก็ตัดสินใจไปยืมอะค่ะ

จากที่ครอบครัวไม่เคยมีหนี้เลย

แล้วตอนนี้หนูส่งไปได้เยอะมากน้อยแค่ไหนคะ
มันจะมีช่วงที่หยุดส่งด้วยเพราะมันไม่มีรายได้ต่อแล้วค่ะ
ต้นก็คงยังเป็นแสนกว่าเหมือนเดิม แสดงว่าที่หนูส่งไปมันก็คือแค่ดอกแค่นั้นเองส่งเดือนละเท่าไหร่อะครับจิ๊บ ใช่ค่ะ อยู่แปดพันกว่าบาทค่ะสองธนาคารทุกวันนี้ก็มันก็
ไม่ได้ค่ะเพราะว่าไม่ไม่มีปลาขายนะคะ

นี่ก็เลยเป็นวิกฤตที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของเรา

มีอยู่วันหนึ่งก็ท้อสุด
ก็ จะวิ่งลงแม่น้ำมูล
พยายามก็หน้าที่ของเขาเนอะ
ก็ผมก็เครียดมากก็ว่า
ตัดช่องน้อยแต่พอตัวว่าจะโดดน้ำ

และอะไรที่ทำให้พ่อได้ฉุกคิดแล้วก็รอดจากวิกฤตนั้นมาได้ครับ
ก็นี่แหละภรรยาของผมนี่แหละเขามาล้างผมไว้

พ่อตอนนี้พ่อยังคิดอยู่ไหมเนี่ย
ก็ ผมได้กำลังใจแล้ว ผมสู้แล้วผมจะ แบกภาระ

ต้าบ้างพ่อเป็นคนสอนให้จับปลาเหรอสอนต้ามาตั้งแต่กี่ขวบอะครับ
แต่อยู่ปห้าปสี่ปห้า
แล้วตอนนี้ช่วยอะไรครอบครัวบ้างครับจริงแล้วเนี่ยนอกจากทอดแหหาปลาแล้วอะครับ
ก็ช่วยกิ๊บไปขายปลา

ก็มีแยกกันค่ะ เพราะว่าเล่ขายเขาก็ไปช่วยขายในครอบครัว
มีค่าใช้จ่ายอะไรก็ช่วยกัน

คนเดียวเหรอลูกเหรอตอนนี้ฟิลกี่ขวบแล้ว

แล้วตอนปิดเทอมอย่างนี้ฟิลทำอะไรบ้างอะลูกช่วยบ้านช่วยทางบ้านทำอะไรบ้างคะลูก
ไปขายปลาด้วยเรียกลูกค้าช่วยค่ะบอกเอาปลาไหมคะเอาปลาไหมคะอย่างเงี้ย

ลงไปรับปลาที่เรือ ก็ไม่อยากให้เขาลงไปเวลาผมไม่อยู่มัน
ผมอยากให้เขาเรียนไปทำอาชีพอื่นที่สบายผมลำบากมามากแล้วกับอาชีพหาปลามันไม่ยั่งยืนครับ
อยากให้เขามีอาชีพอื่นที่สบายกว่าการหาปลาครับผม
ได้ยินแล้วนะลูกนะตั้งใจเรียนนะลูก

ตาไม่สบาย ตอนนี้ยังมีตากับยายเลยก็คือพ่อกับแม่ของแม่แดง เห็นบอกว่าตอนนี้แกก็เริ่มมีปัญหาในเรื่องของความจำบ้าง จำ
จำใครไม่ได้ค่ะ เหมือนเด็กอีกครั้งนั่นแหละค่ะจำไม่ได้

เส้นเลือดในสมองแตกแกก็

พ่อคิดว่าเป็นภาระเพิ่มขึ้นไหม?
ไม่เป็นภาระผมรักท่านเหมือนกับพ่อกับแม่ของผมครับผม โถ
แม่แดงชื่นใจจังเลยเนอะได้ยินพ่อเขาพูดอย่างนี้

วิกฤตของบ้านเรายังไม่จบแค่นี้
เห็นบอกว่ามาเจอวิกฤตซ้ำสอง
นั่นก็คือเหตุการณ์น้ำท่วมจังหวัดอุบลราชธานี
ของผม หนักกว่าใครทั้งหมดในจังหวัดอุบลเลย
ชั้นสองอยู่ไม่ได้ค่ะเพราะว่าตรงคานมันหัก

ชั้นเดียวแล้วก็นอนกับพื้นดินกันอย่างนี้เหรอฮะ
ใช่ค่ะก็เหมือนนอนบนเตียงไม้ค่ะ
แล้วก็มีผ้าใบมากั้นแค่นั้นนะคะ
พ่อครับถ้าวันนี้ได้ทุนไปต่อชีวิตพ่อ
โต้ยคิดว่าจะเอาทุนไปทำอะไรก่อนเลยครับ

อยากได้ไปสร้างบ้านพอได้ให้ลูกหลานขึ้นอยู่
เพราะทุกวันนี้ก็กลัวงูเงี้ยว
เขี้ยวขอสัตว์พิษ
ก็กลัวไปหมดเลยครับผม

ก็เท่านั้นเองไม่ได้ขออะไรไปมากกว่านี้

แล้วก็ขอให้โชคดีพ่อโต้ยแม่แดง
พวกเราทีมงานขอเป็นกำลังใจให้นะครับ

ให้พ่อกับแม่สู้ได้แล้วก็มีแต่สิ่งดีเข้ามานะครับ

คุณผู้ชมครับคำว่าครอบครัวไม่ใช่แค่เราพ่อแม่ลูก
แต่ต้องรวมถึงพ่อแม่ของภรรยาพ่อแม่ของสามี
พ่อแม่ของเราหลานของเรา
ทุกคนที่มีสายเลือดเดียวกันคือคนที่เราต้องดูแลซึ่งกันและกัน
แบบที่พ่อโต้ยปฏิบัติอยู่คือตัวอย่างที่ดีมากครับ
ช่วงหน้าเรามาร่วมกันเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของพ่อโต้ยจากอุบลราชธานี
ได้พิชิตโจทย์ให้ถูกต้องสี่ข้อ
เพื่อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทในเกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ
ปลาส้มบรรจุถุงถุงละสองชิ้น
จำนวนสิบสองถุงภายในเวลาสามนาที
ได้